รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก

จะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
สงการแล้ว เราจะเชื่อว่าดวงของเราจริงๆอะ
ไม่ใช่เปลี่ยนช่วงมกราคมหรือตรุษ จีนที่ผ่านมา อืม
แต่ดวงคนอย่างไทยอย่างเราเนี่ยจะเปลี่ยนช่วงเทศกาลสงการ
คุณรู้ไหมว่าประเพณีสงการของเราเนี่ยอยู่คู่กับคนไทยมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยนะฮะ
ปัจจุบันนี้วัฒนธรรมประเพณีต่าง
ครับผมซึ่งสงกรานถือเป็นประเพณีที่เริ่มมีเสน่ห์มากนะครับ

มาถึงเมืองไทยก็จะมาเล่นน้ำนะครับมารดน้ำกัน
เพราะว่าเป็นประเพณีที่เรียกว่าหนึ่งเดียวในโลก
รอเช็คซิว่าทั้งสิบสองราศีจะเป็นยังไง
สงการปีนี้ใครมาหมายถึงว่านางอะไรมา
ก็ไม่รู้ว่านางมาก็มีจะมีผลกับชีวิตเราไหม
ต้องมีสิเขาต้องมีเดี๋ยวต้องไปถามอาจารย์ลักษณ์นะวันนี้

บางคนบอกสงการต้องดูว่าพญานาคกี่ตัว
พญานาคน้อย น้ำน้อยน้ำเยอะขึ้นอยู่กับพญานาค
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณมาร่วมเช็คดวงกับการเปลี่ยนแปลงราศีของคุณ
ไปพร้อมกับการมูเตรูในมูไนท์กันเลยฮะวันนี้
วันนี้นะฮะเราไปพูดคุยกับหมู่ขั้นเทพนะครับ

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ

ปีใหม่นะฮะเนี่ย อาจารย์ลักษณ์ครับ

ทำไมพวกเราเนี่ยจะเชื่อว่าสงการเป็นวันเปลี่ยนดวงเพราะอะไรฮะ
เรานับปฏิทินตามหลักที่เรียกว่าจันทรคติ
เรานับถือพุทธศาสนาเรานัดยึดตามว่าพระจันทร์เพล

เราจึงยึดหลักว่าเป็นจันทคติ
ว่าจันทรคติในแต่ละปี ดาวอาทิตย์จันทร์ที่สัมพันธ์กับฤดูกาลฤดู
ฤดูการที่ดาวอาทิตย์โคจรยกเข้าสู่ราศีเมษ
ว่า ตรงกับวันที่เท่าไหร่ในในปีนั้น
สงกรานแปลว่าย่างเข้าสู่
ย่างเข้าสู่หมายถึงว่าอาทิตย่างจากราศีมีนเข้าสู่ราศี
ซึ่งเป็นราศีบนสุดของราศีทั้งสิบสองราศี

บางปีก็ตรงวันที่สิบสามบางปีก็สิบสี่บางปีก็สิบห้าไม่ใช่

ผมถามอาจารย์ก่อนอย่างนี้นะฮะเดือนเมษาหรือว่าสงกรานต์ของเราทุกๆปีเนี่ยแน่นอนว่าวันสงกรานต์ต้องมีนางสงกรานต์
ปีนี้เนี่ยนางสงกรานใครมาครับ
นางอะไรมามันอยู่ก็วันอะไร วันอะไรเป็นวันมหาสงกราน
วันนี้วันมหาสงการตรงกับวันเสาร์ แรมสิบสี่ค่ำเดือนห้าปีจอ
นางเวลาเก้าโมงเช้ากับประมาณหนึ่งนาทีเนี่ย อาทิตย์ยกจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ
ส่งผลให้เกิด เป็นวันมหาสงกราน นางสงกรานทรงนามว่ามโหธรเทวี มโหธรเทวี
นางคนนี้จะได้ชื่อชื่อเนี่ยเหมือนดนตรีไหม
ฮะโมโหทรเทวี เออเพราะนั้นมันเป็นปีแห่งดนตรีศิลปะ อ๋อเหรอ

ที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงกระแสบันเทิงของเกาหลีเรียกว่าเคป๊อป

แต่เรื่องจริงเราดูอย่างบุภเพสันนิวาส
ปกติเนี่ยเราจะต้องเอาละครไปเอาของเกาหลีเข้ามาดู

กลายเป็นว่าบุภเพสันนิวาสตอนนี้จะเอาเป็นรีเมคเนี่ย

แล้วก็ดังกว่าเมืองไทยอีกฮะตอนนี้ที่นู่นอะ

มันมันมันไม่ใช่ตามมาด้วยกระแสละครนะ
มันจะมาเสื้อผ้าอาหาร ขนมท่องเที่ยววัดวังมาหมดเลย

เราอาจจะเห็นประเทศไทยเหมือนเกาหลี
มันไม่ใช่ไม่แน่หรอกมันแน่ซะยิ่งกว่าแช่แป้งอีก

เพราะว่าในละคร ที่ทำเรื่องย้อนยุคร่วมสมัยเนี่ย
มันมีทั้งเรื่องของอรรถรสในเชิงอารมณ์ของละคร

คนไทยแค่เจ็ดสิบล้านกว่าคน
เอาไปรีเมคในจีน หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน

แล้วไปในลาวไปพม่าไปในเกาหลี
โอ้โหคราวนี้ละเมืองไทยรับไม่ไหวอะ
จากนี้กระแสที่มันจะกลับมาหาเมืองไทยเนี่ยรุนแรงมาก
เพราะฉะนั้นคนไทยต้องเตรียมมือรับให้ดี

เพราะฉะนั้นนางมโหธรเทวีก็แปลว่าปีแห่งดนตรีและศิลปะ ที่จะมีความคึกคักและมีกระแสตลอดปี

นางขี่นกยูง

แล้วคือเอาไว้คือจะมีอะไรฮะ ความมีความหมายอะไรไหมฮะ

ปีสองพันร้อยหกสิบเอ็ดเป็นปีบรมราชาพิเศษ

สถาบันพระกษัตริย์จะมีความสำคัญกับแผ่นดินไทย
เป็นศูนย์รวมใจถ้ารวมใจคนไทยทั้งชาติ จะเป็นมหามงคลปีปีหนึ่งสองพระหัตถ์ซ้าย ทรงตีศูนย์
ตีศูนย์เป็นเทพอาวุธของเทพองค์ไหน ขององค์ไหนฮะมดดำ พระศิวะ องค์พระศิวะ
เพราะฉะนั้นองค์พระศิวะคือมหาเทพถูกต้องไหม ประเทศไทยจะมีฤทธิ์บารมีเดช ครับ
แผ่ขจายภัยศาล ประเทศไทยจะมีความคึกคื้นมีความคึกคักวงการบันเทิง
จะมาเป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นเศรษฐกิจ มั่นใจมากเลยอันเนี้ย มีความมั่นใจมากเลยนะ
คือปีสองร้อยหกสิบเอ็ด เป็นปีที่พระราหูโคจรอยู่ราศีกรกฎทับดวงชะตาคุณหนุ่มกัญชัย
ชีวิตคุณหนุ่มกัญชัยจะเปลี่ยนแปลงถ้าคุณหนุ่มกัญชัยไม่ใช่เป็นดารานักแสดงพิธีกร
ดวงชะตาเมื่อถูกราหูทับมีเกณฑ์เลิกลาหย่าล้างตายป่วย แต่ถ้าคุณหนุ่มกรรชัยเป็นดารานักแสดง
แปลว่า เปลี่ยนแล้วดีย้ายแล้วรุ่งราหูอยู่ในราศีกรกฎทัพชะตาเป็นจุลจักรแปลว่ารุ่งโรจน์
แปลว่า ปีสองพันร้อยหกสิบเอ็ดวงการบันเทิงที่ซบเซา ใครตายก็ตายเลยใครเกิดก็เกิดเลยจะมีตัวเกิดใหม่
เป็นปีความรุ่งโรดและไอ้ดอกสามหาวที่ทรงทัศน์มานะมันเป็นดอกไม้มันเป็นดอกแบบชาวบ้านชาวบ้าน
มันเป็นดอกที่ไม่ใช่สูงส่งแปลว่ามันจะยังประโยชน์แก่คนทั้งประเทศเลยนะ
แล้วประชาชนทั่วไปหรือแฟนรายการของเราเนี่ย ต้องเตรียมรับมือยังไงบ้างกับการเปลี่ยนแปลงเดือนเมษายนนี้ เราก็ต้องดูว่า เมื่อปรากฏการณ์
แล้วเนี่ยในปีนี้เราต้องดูว่า วันเถลิงศกขึ้นจุลศักราชใหม่มันจะมีนะวันที่สิบสี่เมษายนเป็นวันมหาสงกรานต์วันที่สิบห้าเป็นวันกลางหรือวันเนา
วันที่สิบหก หรือวันที่สามจากนับตั้งแต่วันมหาสงกรานต์ที่เรียกวันเถลิงศกขึ้นจุลศักราชใหม่
แปลว่าวันที่สิบหกเป็นวันขึ้นจุลศักราชใหม่เนี่ยนะส่งผลให้ มีเกณฑ์นาคให้น้ำปีนี้ห้าตัว
เยอะหรือน้อย ถือว่าดีมากฝนดีตลอดปีเยอะแต่เป็นตัวเลขที่ดี
ปีนี้ใครทำข้าวกล้าการเกษตร สิบส่วนเสียหนึ่งส่วนเท่านั้น
อ๋อเหรอ เคยดูสิ ได้เก้า ทีนี้เรามาถึงเรื่องของดวงของเราดีกว่านะครับ
เราเริ่มที่ ราศีราศีเมษเลย อ่า ราศีเมืองยังไงครับราศีเมืองก็คือราศีเมือง ไทย
ก็ต้องขอขอเปิดเป็นทีหน่อย อันนี้คือเป็นเราหาซื้อได้ที่ไหนฮะ
ตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศนะ มีเลยนะ ใครเป็นคนเขียนฮะ
รักเลขานิเทศเขียนนะ แล้วของคนอื่นเขาเขียนไหม
คนอื่นเขาไม่ค่อยได้เขียนมันต้องคำนวณนะอันนี้นะ
เล่มนี้จะมันจะถูกซุกไว้ตามร้านสะดวกซื้อไม่ค่อยเห็นหรอก
มันมีหน้าตาอยู่นิดนึงเนี่ยนะเล่มมันเล็ก
ตามดวงราศีเมษ ตั้งแต่วันที่สิบสี่เมษาดูดาวแล้วเนี่ย
เห็นได้ชัดเจนว่าคนเกิดราศีเมษ
สังเกตไหมหนุ่มกับคุณมดดำว่าก่อนวันสงกรานเนี่ย
มันมีดาวดวงดาวคู่หนึ่งคือดาวเสาร์และดาวอังคารโคจรร่วมกันถึงประมาณเกือบ สองสาม เดือน
เสาถึงภูมิมังระวังเหตุเกิดเพลิงอาเภษไหม้ชิบ
แปลว่า ทั้งหมู่โจรก่อกำเริบทำวุ่นวาย
อังคารกับเสาเป็นคู่บัติเหตุแปลว่าก่อนสงกราน
ก่อนสงกราน ก่อนสงกรานสักประมาณสองเดือน

แล้วก็จะมีเพลิงไหม้ต่อไป
อันนี้น่ากลัวให้คนไทยระวังในการขับยั่วยาพนะ
แล้วสงกรานปีนี้ ซึ่งตรงกับวันที่สิบสี่เมษาบวกลบเจ็ดวันเนี่ย

สงกรานปีนี้เป็นต้นไป
ราศีกรกฎโชดช่วงชัชวานฟันทง
เอาละสุขภาพร่างกายของกรกฎเป็นไงครับ

ราศีสิง สิงห์อะคุณมดดำแล้วคราวนี้
เมื่อปีสองปีที่ผ่านมาป่วยทั้งกายป่วยทั้งใจ
ไม่เคยคิดรักใครและไม่คิดว่าจะรัก
ก็ไปตกหลุมรักให้เจ็บช้ำในดวงจิต
แต่จากนี้ชีวิตไม่มีใครมาทำให้เจ็บช้ำได้

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ซึ่งตรงกับวันที่สิบสี่เมษาบวกลบเจ็ดวันเนี่ย

ระวังอุบัติเหตุฟืนไฟให้หนักเลย
แล้วเรื่องนี้จะอยู่ไปถึงไปถึงเมื่อไหร่ฮะคือดวงเนี่ยจะ
พิจารณาแล้วว่าไอ้ดวงเหตุเพศภัยเนี่ย
มันจะยาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบหกเมษายน

แล้วก็ที่สำคัญวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนตรงกับวันอะไร
วันเกิดดวงเมืองกรุงรัตนโกศิลป์

วันเกิดดวงเมืองกรุงรัตนโกศิลป์
เชิญชวนให้คนทั้งแผ่นดินแต่งกายย้อนยุค

เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีเมษมีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว
ดวงชะตาจะเปลี่ยนจริงเนี่ยหลังวันที่ยี่สิบหกเมษาไปแล้ว
ดวงชะตาคนเกิดราศีเมษเนี่ยจะค่อยพลิกฟื้นดีขึ้น
คนเกิดราศีเมษเป็นราศีที่
ถึงจุดจังหวะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิต
จะมีโอกาสดีจากบุญกุศลที่ได้สร้าง
แล้วที่หวังยังไม่สำเร็จงานที่ยังไม่ได้เริ่มต้น
หรือที่รอจะได้ยังไม่ได้
หลังสงกรานสิบสี่เมษาดีขึ้นเลย

การเงินการงานความรัก

การงานจะดีมากหลังจากวันที่ยี่สิบสี่เมษาไปแล้ว

ความรักถ้าใครยังเป็นโสดเป็นโสดนะ
มีเกณฑ์จะได้เจอคู่แท้ตั้งแต่วันที่สิบสี่เมษายนปีนี้

ตายป่านนี้ไปเล่นน้ำกันสู้ตายแล้วเนี่ยไปหาความรัก

ใครที่มีคู่แล้วอยากมีลูก
เมษาถึงห้าตุลาคมมีเกณฑ์ได้ลูก
ดาวการเงินดูจากในดวงแล้วเห็นชัดเจนว่า

ดาวการเงินโคจรเป็นเกษตราธิบดี

ซื้อขายเสี่ยงโชคประสบความสำเร็จ
คือถ้าใครเกิดราศีเมษ
แล้วเป็นคนที่สร้างบุญสร้างกุศล

หนุ่ม คำว่าดีในความหมายของอาจารย์

อาจารย์ครับผมกระตันอยู่ต่อพ่อแม่

เอาละถ้าเกิดคุณเกิดราศีเมษ

หลังสงกรานต์ปีนี้ดีแน่ ฟันธง แล้วตั้งหลักให้ได้นะ ไปถึงวันที่หกตุห้าตุลาคมเท่านั้น ดีแน่ฟันธง

ระหว่างสงกรานเองเนี่ยดาวประจำตัวเนี่ย
ยังโคจรเป็นประและเป็นวินาศกับตัวเอง

มันแปลว่าตัวเองไม่สามารถจะบริหารและจัดการ
นึกอะไรให้ได้อย่างใจตนได้

วันที่ยี่สิบหกเมษายนไปแล้ว
ชาวราศีพฤศพจึงจะมีโอกาส
ลืมตาอ้าปากเริ่มต้น
แต่ก็เป็นภาวะการเวลาของชาวราศีพฤศพ
ที่จะต้องเหนื่อยในการใช้กำลังกายกำลังใจกำลังสมองสติปัญญา
ต่อสู้ไม่ง่ายเลยทุกอย่างยากหมด

เมษาชีวิตเริ่มมีโอกาส
ที่ตัวเองจะหยิบจับทำอะไรได้

ก่อนยี่สิบหกเมษาเนี่ยมันหมายถึงว่าเห็นแต่ก็หยิบไม่ได้
จะจับมันก็ดิ้นหนีอย่างนี้เป็นต้น
สมัครงานก็ไม่ได้งาน

ดีขึ้นแต่ว่ามันไม่ใช่ดีแบบว่า

มันต้องไปลงแรงกายแรงใจ

คุณหนุ่มอาจจะทำงานนี้ในบางเวลาดีมาก
แต่บางเวลาต้องใช้กำลังเยอะ

เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤศพจะต้องดูแลสุขภาพให้ดี

แล้วก็ตรวจกับคุณหมอหลายโรงพยาบาล

ความรักของพวกเขาล่ะ ยังไม่ลงตัว
คู่แท้งชาวราศีพฤศพจะต้องเป็นคนขี้หึงขี้งก
เพราะฉะนั้นราศีพฤกษบความรักยังไม่ลงตัว
จะดีขึ้นบ้างไหมความรักของพวกเขา
หลังวันที่ห้าตุลาคม

ประคับประคอง ประคับประคอง

ไปจนถึงประมาณเดือนตุลาคม

มันมีสภาวะที่เหนื่อย
ได้เงินมาใช้เงินไปไม่มีเงินเหลือเก็บ
เพราะฉะนั้นคนราศีพฤกษบอดทนไปจนถึงหกตุลาคม
ราศีต่อไปคือราศีเมทุน
ดวงชะตาชาวราศีมิถุนหลังสงการนี้
ดวงชะตาค่อยพลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดี

ที่ผ่านมาสองสามเดือนเนี่ยราศีมิถุนเนี่ย
หืดขึ้นคอเลย ก็เสากับอังคารเล็งชะตา
มีเกณฑ์ซุ่มซ่ามอุบัติเหตุป่วยเจ็บไม่สบาย
ปวดหัวตัวร้อนคนหาเรื่องถูกโกงหมาข้างบ้านเห่า

มันจะมีสภาวะที่วุ่นวาย แต่พอพ้นสงกรานเนี่ยนะ

คือราศีมิถุนเนี่ยนับตั้งแต่
การเงินเนี่ยเรียกว่าย่ำแย่แย่ย่ำ

มันต้องไปเผาตำราทิ้งเลยนะเนี่ย
ราหูค้นทรัพย์ในเรือนการเงินมันมีแต่รายจ่าย
เอาเงินเก่ามาจ่ายมีแต่เรื่องจ่ายชักหน้าไม่ถึงหลัง

การเงินชาวราศีมิถุนจะดีเมื่อผ่านพ้นปี

เพราะฉะนั้นราศีมิถุนคุณเตรียมตัวต้องเตรียมเงินให้พร้อมถึงอีกสิบเดือน
ความรักเป็นยังไงความรักของชาวราศีเมทุน

แล้วเผลอไปโจ๊ะพึ่มพรึ่มกับใครเข้าอะ

เพราะมันเป็นห่วงเวลาที่ดาวเสามะเร็งชะตา

เจอคู่ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวร
มาตามกระหน่ำซ้ำเติมให้ทุกกายทุกใจ

แต่ถ้าเกิดว่าชาวราศีมิถุน

เพราะมันมีเกณฑ์เลิกกันภายในสองปีนี้
เราไปต่อกันที่ราศีของคุณหนุ่มกัญชัยราศีกรกฎฮะ
สงกรานปีนี้เป็นต้นไป
ราศีกรกฎโชดช่วงชัชวานฟันทง
เอาละ ถึงคิวไอ้หนุ่มแล้ว
ดาวดวงที่ส่งผลดีเนี่ยมันเขยิบเดินหน้า
แปลว่างานมีเยอะขึ้นแต่บริวารปวดกระบานพาเวียนหัว

แต่พอผ่านวันที่สิบสี่ เมษายนเป็นต้นไปจนถึงห้าตุลาคม
ดาวพระฤหัสบดีโคจรเป็นสี่กับดวงชะตาเด่นที่สุดในรอบสิบสองปี
พระหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศนา

ดวงคนเกิดราศีกรกฎ สร้างบุญสร้างกุศลขยันทำงานยังไม่ลงล็อก
พอหลังจากสงกรานปีนี้ไปถึงห้าตุลาคมนั้นลงล็อก

มีสิทธิ์บริวารได้บริวารดีมีฝีมือ
รถบ้านมีสิทธิ์เปลี่ยนใหม่ได้บ้านใหม่รถใหม่หรือทรัพย์สมบัติเพิ่ม

ได้ใหม่หรือได้ทรัพย์สินที่มีมูลค่าเทียบเท่ากับการได้ของใหม่
โอ้โห ก็คือดีเลย

ลาหูทัพเรือนตนฟังให้ดีนะ
ราศีกรกฎจึงมีโรคสามวันดีสี่วันไข้สองวันหายนะอีกสามวันป่วย
หายใจไม่ออกนอนไม่หลับกระสับแบบนี้โบราณบอกราหูทัพเนี่ยจะต้องย้ายที่นอนแล้วดี
อันนี้เรื่องจริงนะผมเป็นอย่างนี้ตลอดเลยวันนี้เป็นอันนี้พรุ่งนี้เป็นมะรืนอีกสามวันเป็น
ตลอดจริงต้องย้ายที่นอนใช่ไหมฮะ

อย่าไปพูดอย่างนั้นอย่าไปพูดอย่างนั้นจะไปอ้างเมียตัวเองอีก
ลาหูทัพลักษณะจรลีจากลาจากสิ่งที่เคยเป็น
อำนวยอวยคุณให้บังเกิดผลเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่
นี่โบราณได้กล่าวไว้

ดาวความรักคือคู่ครองโคจรเป็นอริแก่ตน

ข้อที่หนึ่งใครมีครอบครัวแล้ว
มักจะไม่ค่อยมีสนิทเสน่หากิจกรรม
อันพึงมีไม่ค่อยมี

คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
ยิ่งเรามีปากมีเสียงเยอะ
มีปัญหาถูกคู่กฎ
ต้องทำไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้ยินดีมาก

ส่วนคนยังเป็นโสด

เราไปกันต่อที่ราศีสิงศ์ สิงห์อะคุณมดดำแล้วคราวนี้ ราศีสิงห์หลังสงกรานต์ปีนี้
เป็นจังหวะชีวิตที่ดีมาก รุ่งโรจน์ สุขสำเร็จในทุกประการ
ในช่วงประมาณเดือนมีนาคมเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่าง
เพราะตนุมรณะและมีเกณฑ์การเดินทางมีเกณฑ์การป่วยเจ็บ
มีเกณฑ์การสูญเสียญาติผู้ใหญ่หรือญาติผู้ใหญ่สูญเสียตำแหน่ง
หรือมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเพราะตนุมรณะ
ตั้งแต่สิบหกกุมภาพันธ์ถึงวันที่สิบสามเมษายน
พอสิบสี่เมษายนนะดาวผู้ใหญ่ซึ่งตกไปเมื่อเร็วนี้ขึ้นฟุบ

จะเบื่อเซ็งสุดสุด แล้วบางทีก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรกันแน่เพราะมันหลายอย่าง
แต่พอพ้นวันที่ยี่สิบหกเมษายนชัดเจนชัดเจนรู้เลยว่าอันนี้ได้เงิน
อันนี้กูเหนื่อยเปล่าไม่เอาเขาจะเลือกได้เลย อืมสุขภาพฮะ แข็งแรงมาก แข็งแรงมาก
อิตาเนียเนี่ยป่วย เมื่อปีสองปีที่ผ่านมาป่วยทั้งกายป่วยทั้งใจ ไม่เคยคิดรัก อืม
ใครและไม่คิดว่าจะรักก็ไปตกหลุมรักให้เจ็บช้ำในดวงจิต แต่จากนี้ชีวิตไม่

ชีวิตมีแต่คนมาจะสยบอยู่แทบใต้บาดาใต้บาธาตน

ใครราศีสิงศ์คู่จรเป็นวินาศแปลว่า

หากพึงใจหมายใครมาเป็นคู่

ที่ยากเย็นแสนเข็นจากเพียงไร

ได้ดั่งใจปรารถนาเลย
เราไปต่อกันที่ราศีกันฮะ
ราศีกันหลังสงกรานนี้

จากวันที่สิบสี่เมษายน

มันจะโดดเด่นมากนะจะมีโอ

ได้เงินก้อนใหญ่เด่นเลยเรื่องเงินเด่นสุด

คุณถูกต้อง ถูก หรือคู่อะไรก็ได้

รุ่งโรธรุ่งโรธสำเร็จ

ตั้งแต่วันที่ หกกันยายนปีหก
ชาวราศีกันถ้ากรอบโกยตักตวงลุยนะมันก็รุ่งโรดมายาวแล้ว
พอเลยจากเดือนกุมภามาจนถึงเมษาเนี่ยมันดอบไปนิดนึง
แล้วจะเดินมาดีใหม่อีกครั้งหลังจากวันที่สิบสี่เมษายน

การเงินดีที่สุดในรอบสิบสองปี

หายป่วยหายเจ็บไม่มีปัญหาอะไร

นี่คือดีหมดเลยนะกันนี่คือแทบจะไม่มีเสียเลยนะเนี่ย
ไม่มีเสียยกเว้นคนเกิดราศีกันเห็งสวย
อุ้ยทำไมอะ อ่าหมอลักษณ์ทายกี้กูนอนรอแล้วเว้ย งานการไม่ทำอะ
แต่ถ้าทำเนี่ยดีแน่นอนไม่มีเสียเลย คุณหนุ่มดวงชะตาคนเนี่ยนะ
มันเหมือนกับอะไรรู้ไหมครับเวลานี้ฝนตกแล้วอ่า
ปลาขึ้นแล้วใช่ไหมบ้านนอกเราฝนตกปลาขึ้นนะ
มันก็ต้องเตรียมแหเตรียมสวิงเตรียมตะคล่องไปจับปลาไหมวะ
ใช่ไหมฝนตกปุ๊บนอนรอเลยมันจะมีปลาวิ่งมาหาในบ้านไหม
อันนี้จริง เพราะฉะนั้นยืนยันว่าราศีกันสำหรับเมษานี้ปีนี้ ใช่ไหม
ดีมาก ถ้าชีวิตลุยนะ ทุ่มเทมีเป้าหมายแล้วไปทำเลย ในสิ่งที่เราจะถนัด อืม
เพราะคนเกิดราศีนี้ถนัดเกี่ยวข้องคิดพูดอ่านเขียนเจรจา
ติดต่อสื่อสารซื้อขายโอ้ดีมาก โอเค ผ่านไปเราไปกันที่ราศีตุล
ตุลและตุล ดีอีกแล้ว อันดีมากคือ ดวงชะตาดีมาก ดีมาก
เอาเรื่องของ การทำงานการเงินก่อนงานกับเงิน หนึ่ง เรื่องการเงินเนี่ย
ชาวราศีตุลโดดเด่นมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ชิวอีกตุดจีนสิบห้ากุมภาพันธ์
จนถึงวันที่สิบสามเมษายนเนี่ยการเงินชาวราศีตุลดีถึงดีมาก
ถ้าใครเกิดราศีตุลการเงินไม่ดีต้องพิจารณาตัวเองนะว่าคุณอะ
บุญน้อยเหลือเกินบุญไม่สร้างอะเอางี้นะคนเกิดราศีตุล
ตั้งแต่สงกรานปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะ จากนี้ไปจนถึงวันที่ห้าตุลาคมเนี่ย
จะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีตุลจะสมบูรณ์ภูมิสุขทุกอย่างติดขัดสำเร็จ
มีความเจริญก้าวหน้าศัตรูทำอะไรไม่ได้ ความรักครอบครัวมีความสุขดี
ป่วยหายป่วยเจ็บหายเจ็บดีกว่ากันอีกอะ ดีกว่ากันอีก ดีกว่ากันว่ะ
เมื่อกี้กันนี่คือไม่มีเสียแล้วนะ แต่ตุลนี่ดีกว่าอีกคือรวยก็รวยกว่า
รวยก็รวยกว่า ป่วยก็หายป่วยไง ดี สุขภาพล่ะฮะ ดีอีก
ความรักล่ะ ใครโสดก็เจอคู่เจอมิตรที่ดีให้การช่วยเหลือ
แล้ว มีเมียอยู่แล้วล่ะครับ เออมีครอบครัวแล้ว ส่งเสริม มีครอบครัวแล้ว
ครอบครัวก็ช่วยเกื้อกูลส่งเสริม ดี ดีอีก ตายแล้วราศีตุลดีไปหมดเลย
ใช่ ดีที่สุดไงการการ์ตูนเนี่ยปีนี้ นี่ห้าดาวนะ
ต่อไปฮะราศีพิจิก เอางี้คนเกิดราศีพิจิกในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ถึงขนาดเป็นขนาดตายสูญเสียครั้งใหญ่แทบดำรงตนไม่ได้นะ
พี่เบิร์ตสูญเสียใครแม่ ถูกต้องไหมพี่เบิร์ตสูญเสียแม่
แทบจะหมดกำลังใจ พอพ้นจากที่ดาวเสาโคจรพ้นชะตา
เมื่อประมาณต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยจึงเริ่มที่จะล้อนเพลงใหม่
คนเกิดพิจิกเนี่ยมันพ้นเคราะห์มันพ้นเคราะห์ตั้งแต่เข้าปีสองพันห้าร้อย
หกสิบเอ็ดที่ผ่านมาแล้ว แล้วที่สำคัญคือ ดาวให้คุณเนี่ย
คือดาวพฤษฎีมันจะเป็นช่วงๆหนึ่งช่วงแรกตรุษจีนสิบหก กุมภาจนถึงสิบสามเมษากุมภา
ช่วงสอง หกตุลาปีนี้ไปจนถึงตุลาคมปีหกสอง แปลว่า ช่วงเวลาตั้งแต่สงกรานต์
ก็คือวันที่สิบสี่เมษาจนถึงห้าตุลาคมเนี่ย ชาวราศีพิจิกยากจะคาดการณ์
กำหนดกะเกณฑ์อะไรให้เป็นไปอย่างใจตนได้ ผลจะเกิดขึ้นจากคุณ
ความดีบุญหนุนผู้ใหญ่เสริมเท่านั้น แต่หากว่าเลยหกตุลาคมดวงโคตรดี อืม
ถามว่าดีแค่ไหนให้ดูที่มันแพร่มมารอบหนึ่ง
ตรุษจีนสิบหกกุมภาพันธ์ถึง สิบสี่เมษายนดีหรือไม่ ถ้ามันดี ช่วงที่ผ่านมา
หลังหกตุลาคมจะดีมาก อืมสุขภาพร่างกายล่ะครับ
ดีขึ้นแข็งแรงขึ้น ความรักลึกลึกลับซับซ้อน ความรักฮะ
ราศีนี้เป็นราศีลึกลับซับซ้อนอยู่แล้วเรื่องความรัก
การเงินการงานของเขาหลังจากนี้การเงิน จะมีเงินเอาเงินก่อนนะ
เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดจากสิ่งที่ตัวเองได้เคยทำเอาไว้เช่น
ซื้อหุ้นเอาไว้ ลงทุนอะไรไว้มันจะมีเงินที่เกิดขึ้นหรือหายไป
อย่างควบคุมไม่ได้ ถูกต้องมีสิทธิ์จะกลับมา เงินเก่าๆจะกลับมา
บางทีอย่างที่แบบหมดหวังไปแล้วโดนโกงไปแล้วอาจจะได้กลับมาอย่างนี้หรอฮะ
แบบไม่คาดคิด อ๋อเหรอ ก็ยังโอเคนะการเงินการงานพวกเขาที่ตกงานกันอยู่ล่ะ
ตอนนี้ต้องพึ่งผู้ใหญ่อย่างเดียวผู้ใหญ่จะเป็นที่นำพา
ได้สถานเดียวเพราะฉะนั้นคนเกิดราศีพิจิกเนี่ย
มันเป็นคนที่มีโรคส่วนตัวสูงนะครับแล้วคนเกิดราศีพิจิก
ถ้าห่วงเวลานี้ ทรนงตนปากไม่ดีนะเสร็จเลย เจ๊ง อืม
ต้อง อ่อนน้อมถ่อมตนได้ยินดีเลยสบายจัดให้ต้องง่าย และดี
โอเคผ่านไปแปดแล้วนะครับต่อไปฮะราศีที่เก้านะครับ
ธนู นับตั้งแต่ วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงวันที่สิบสามเมษาเนี่ย
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ดวงชะตาเกิดการแปรปวนปั่นป่วนวิปริต
นึกคาดไม่คิด คิดไม่ถึง คืออะไรก็ตามทีเนี่ยมันเหนือคาด
มันไม่เป็นไปตามที่กะเกณฑ์ประมาณการมันเหมือนกับพิจิกตอนที่จะโดนเหตุการณ์
หลังจากสงกรานปีนี้ไป เข้าใจยัง
วันที่สิบสี่เมษาไปแล้วราศีธนูกลับดีมาก

หลังจากสงกรานปีนี้ไปถึงห้า ตุลาคม
ราศีธนูดวงชะตาเหมือนตัวเงินตัวทอง

ราศีมีนดวงชะตาเนี่ยเมื่อประมาณ ตุดจีนที่ผ่านมา
จนถึงวันที่สิบสามเมษาดวงชะตาค่อยลืมตาอ้าปากได้
พอหลังจากสงกรานมันจะกลับไปเป็นเหมือนเก่า
เมื่อก่อนตุดจีน หนึ่งปี

คือราศีมีนเนี่ยมันจะป่วยเจ็บ
แล้วก็จะมีอาการไม่ค่อยดีในห่วง สงกรานนี้จนถึงห้าตุลาคม
การแก้ของมีนแก้ยังไงครับเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกมา ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก
มูไนท์ หลังจากสงกรานต์ปีนี้ไปถึงห้า ตุลาคม ราศีธนู ดวงชะตาเหมือนตัวเงินตัวทองฟันธง

ตัวนำพาเงินตัวนำพาทองใครก็อยากได้เหมือนของหอมเหมือนตัวนำโชค
มาทำกับฉันสิอยู่กับฉันเถอะนะอย่าไปทำกับใครเลย
เธอเอาให้ประโยชน์เอาอยากทำอะไรทำอย่างนี้เลย
เหรอแล้วความรักของเขาล่ะ
ดาวความรักเนี่ยดูแล้วชัดเจนเลย
ว่า มันจะเป็นเวลาที่ แล้วทิ้ง
มันจะเป็นเวลาที่ไม่อยากเอาใครจริงจังเกิดอาการเบื่อ
เหมือนเรียกว่าเฮ้ยไอ้หนุ่มเองมาสนองงานฆ่า
เดือนกว่าข้าเบื่อไปเอาคนใหม่มาไป

เงินจะมากขึ้น สมบัติที่มีจะเพิ่มภูมิมากขึ้น

หุ้นจะราคาขึ้น งานจะมีมากขึ้นผู้ใหญ่
เกื้อกูลอุดหนุนส่งเสริมให้งาน

สุขภาพก็จะเป็นโรคบางโรค
มันจะเรื้อรังเกี่ยวกับกระดูกและฟัน

งั้นต่อไปนะครับเป็นราศีที่สิบนะครับ

ในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีมังกร
เกิดอาการเบื่อสุดเซ็งสุด
สุดที่สุดในรอบของชีวิตรอบหนึ่ง
ที่เหมือนกับจะถอดใจหมดใจเบื่อเซ็ง
ถ้าพอผ่านสงกรานปีนี้เริ่มมีความหวังใหม่
แสงสว่างไปจุดประกายในเรือนการงานเริ่มเกิดอาการฮึด
หนุ่มเคยเกิดอาการเบื่อเซ็งแบบหมดอารมณ์ไหม

แล้วเกิดบางเวลาที่เกิดอาการแบบเฮ้ยอยากทำ

ขึ้นมามันมันปึ๊ดขึ้นมาแล้วมันก็ไปทำแล้วมันก็ลงล็อก

ที่ผ่านมาบริวารอาจจะแบบ คือคนเกิดราศีมังกรเนี่ยนะ
ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเวลาแห่งการ ชัดดาวน์
แต่พอผ่านวันที่ยี่สิบหกเมษายนคึกขึ้นมาทันทีเลย

มีความสุขดีสำหรับคนที่มีครอบครัว
โสดจะมีคนเข้ามาและทำให้ตื่นเต้นเล้าใจมาก

หนุ่มตื่นเต้นเล้าใจมากเนี่ยมันตีความยังไง

ไอ้เล้าใจเรื่องสั้นไงมันเรื่องยาวยังไม่รู้
แต่คือช่วงสั้นเนี่ยเล่าใจแน่

การเงิน ที่ผ่านมาเนี่ย
ผลประโยชน์ตอบแทนรายได้มันลดลงเป็นลำดับ
แต่พอผ่านหลังจากตุลามันเริ่มจะมีความหวังกับการได้มากขึ้น

ต่อไปราศีกุมฮะ

ดาวประจำตัวคือราหู โคจรไปเป็นอริแก่ตัวเอง
ตั้งแต่ประมาณเอาง่ายปลายปีที่แล้วจนรับปีนี้ทั้งปี
เมื่อราหูดาวประจำตัวโคจรเป็นอริกับตัวเองแปลว่า
เป็นช่วงบุกเบิกต่อสู้เริ่มต้นลุกและลุย

คนเกิดราศีกุมทั่วฟ้าเมืองไทยจะต้องบอกกับตัวเองว่าเป็นช่วงเหนื่อยยากลำบากต่อสู้

แปลว่าชาวราศีกุมต้องตนุตัวเอง จรเป็นอริ

ตัวเองต้องดิ้นลนต่อสู้

แปลว่าตัวเองไม่ค่อยสะดวกสบาย

จะต้องดิ้นลนต่อสู้เหนื่อยยาก

ดาวพฤษฎีโคจรเข้าสู่เรือนสุภะคือความสำเร็จ

จนถึงวันที่ห้าตุลาคมแปลว่า

พอหลังจาก เข้าเดือน

ที่ทำให้ได้เงินก้อนใหญ่

ต้องรีบตั้งเป้าหมาย

เหนื่อยลำบาก ทุกข์ต้องตั้งเป้าไว้เลยว่าอยากได้เงินเท่าไหร่โทษครับ
แล้วเทวดาฟ้าดินบุญมันจะพาไป
เพราะฉะนั้นก็ขยันทำบุญด้วยแหละ

แต่รู้อย่างว่าคนเกิดราศีนี้เป็นคนแบบ
คนเกิดราศีกุมมันเป็นคนไม่ค่อยเชื่ออะไร
เป็นคนรักอิสระเป็นตัวของตัวเองเป็นเอกเทศ
คิดแบบผานคิดแบบแบบเขาเรียกอะไร

แล้วก็คิดแบบแบบแหกคอกจากชาวบ้านเขา

เพราะฉะนั้นเห็นได้ชัดว่าถ้าตั้งเป้าอะไรเอาไว้
จากสงกรานนี้จนถึงตุลาคมเนี่ยมันจะได้ตามนั้น

สุขภาพก็จะป่วยเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น
แบบโรคขี้หมูลาขี้หมาแห้งไม่ได้ร้ายกราดรุนแรง

ดาวความรักไม่ชัดเจนว่าจะดีหรือร้าย

แต่ดวงราศีกุมเนี่ยเหมาะกับการเด็ก

คนเกิดราศีกุมเนี่ย มักจะเป็นคนหัวเถิก
แล้วก็ตาโตแล้วก็มักเป็นคนกำพาพ่อกำพาแม่

เพราะฉะนั้นเรื่องความรักเนี่ยคนเกิดราศีกุมเนี่ยไม่ค่อยเอามาเป็นสรณะ

ราศีกุมเนี่ยสองเพศอยู่ด้านเป็นคนแปลก
แล้วดวงชะตาเนี่ยมันไม่ค่อยสนใจหรือมันไม่ค่อยมีตัวสปาร์คเรื่องความรัก
แล้วไอ้ดาวคู่คือดาวอาทิตย์ไงราศีกุมเลขแปดราหู อาทิตย์คือเลขหนึ่ง
เลขดาวประจำเรือนตัวเองกับเรือนคู่มันห่างกันถึงเจ็ด
คู่ต้องอายุน้อยกว่าเจ็ดปี
ต่อไปราศี สุดท้ายแล้วมีนสุดท้ายนะครับ
ราศีมีนดวงชะตาเนี่ย
ดวงชะตาค่อยลืมตาอ้าปากได้

พอหลังจากสงกรานมันจะกลับไปเป็นเหมือนเก่าเมื่อก่อนตุดจีน

มีนี่คือเรียกว่าไม่ดีเลย

ดวงชะตาชาวราศรีมีนเนี่ยใน สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย
เคาะซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็นมิแลเห็นที่อันซึ่งจะพึ่งพา
ผู้ใหญ่ที่เคยรักก็นายรัก
ไอ้ที่เป็นความหวังก็ไม่สมหวัง

แต่ชาวราศรีมีนบางคนก็เลยประชด
สามีไทยดีไม่ได้ก็ไปหาสามีฝรั่ง
อยู่เมืองไทยไม่ดีก็ไปอยู่ต่างประเทศ

แต่พอไปแล้วระยะเวลาประมาณสักกุมภาถึงเมษาเนี่ยดวงดี

แต่พอหลังจากวันที่สิบสี่เมษา

ที่คิดผิดตัดสินใจผิดทำผิด

แล้วถามว่า แล้ว ไม่ทำล่ะ

อาจารย์บอกงี้ว่าชาวราศีมีนคิดผิดทำผิด
งั้นผมก็ไม่ทำ ไม่รอดครับ

ราหูโคจรเข้าเรือนปุตตะ
มันจะถูกยั่วยุให้อยากทำครับ

ตั้งแต่ประมาณต้นปีสองพันหกสิบ

ราหูจรเข้าพบปุตตะ

มอมเมา อยาก

คือราศีมีนเนี่ยมันจะป่วยเจ็บ

ในห่วง สงกรานนี้จนถึงห้ากันยายน

ตนุจรเป็นมรณะแก่ชะตาตน

โบราณว่าระวิภุมะทั้งโสรา
ปัญจะแก่ลักษณะพุทธเก้าจันทร์กับชีวาเป็นแปด

ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดิ์
มันป่วยเจ็บตายทุกกายทุกใจป่วยใจตายมันมัน

คนเกิดพิจิกคนเกิดราศีมีนมันอาพับรักอยู่แล้ว

เคาะซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็นมิแลเห็นที่อันซึ่งจะพึ่งพา

อืมอาพับรักอีกนะฮะ

ก็เข้าใจผิดคนเคยรักเคยศรัทธากันก็เข้าใจผิดเนี่ย

ชีวิตในห่วงเวลานี้มันจะดีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากหกตุลาคมไปแล้ว

การแก้ของมีนแก้ยังไงครับ

หนึ่งพยายามประคับประคองอยู่แบบพอเพียงถ้าอยู่เมืองไทย

แต่ถ้าเกิดมีโอกาสไปในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้ให้ไป

แต่ทีนี้ถ้าคนเขาไม่มีเงินคนจนอย่างนี้เขาไม่มีเงินไปต่างประเทศจะทำยังไง
ถ้าคนไม่มีเงินอยู่ต่างจังหวัด ก็เปลี่ยนห้องนอน เปลี่ยนที่นอน พอไหวไหม

สมมุติว่านอนห้องนี้เปลี่ยนมานอนห้องนี้ หรือที่นอนนี้เก่าบริจาคไปซื้อที่นอนบางๆที่ มันไม่ต้องนุ่มมากมานอนกับพื้นเปลี่ยนห้องนอนใหม่สลับห้องนอนมันอาจจะได้นะ
อาจารย์จรัญพิกุลเคยบอกว่า ท่านเคยแก้ดวงแบบนี้นะ ท่านย้ายที่นอนย้ายบ้านเลยนะท่านบอกปีนั้นท่านย้ายบ้านญาติท่านตายไปเจ็ดคน ฮะ อุ้ย
นี่ท่านเล่าให้ฟัง โหนสี่แผ่นดินจรัญพิกุลบอกคุณรักดวงผมมีเคราะห์ ไปต่างประเทศผมก็ไปผมไปไม่ได้หรอกมีภาระหลายอย่างผมก็เลยย้ายบ้าน ผมก็รอดมาได้แต่ญาติผมปีนั้นตายไป ห้าหรือเจ็ดคนเนี่ยท่านบอก
โอ้โหคือมันกระจายไปหมดเลย
ใช่แต่มีเคราะห์แค่ห้าตุลาคมหลังนั้นหมดเคราะห์แล้ว

สงการนี้เราควรจะไปมูเตรูกันที่ไหนฮะ
ไปสร้างบุญสร้างกุศลนะ ประเพณีสงกรานต์คนไทยก็ต้องกลับบ้านเกิดเมืองนอน คุณจะเป็นคนเชื้อชาติศาสนา
นาใดๆ ที่อยู่ในเมืองไทยก็มีพุทธเป็นหลักนะ คริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูซิก ต่างก็เป็นคนที่เจอวันหยุดพร้อมๆกัน ถูกต้องไหม ก็หาโอกาสไปสร้างคุณงามความดีตามหลักศาสนาแห่งตน มันก็มีหลักกตัญญูก็แสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่ไปรับประทานอาหารร่วมกันเล่าเรื่องแลกเปลี่ยนแล้วถ้าเกิดไปเป็นประเพณีไทยก็
อย่างที่บอกกันไปครับดวงของคนไทยก็จะเปลี่ยนช่วงสงกรานต์เนี่ยแหละ

ส่วนท่านผู้ชมที่มีเรื่องราวเด็ดเรื่องราวดี
อยากให้เราไปจังหวัดไหนอยากให้ไปมูที่ไหน

ที่ของคุณมีเรื่องอะไรเด็ดจังหวัดของคุณมีเรื่องอะไรดี

ต้องนะครับเอาละครับวันนี้นะครับเรื่องราวที่นำเสนอไปนะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับอยู่ที่ใจของคุณนะครับ
วันนี้ผมมูตัวพ่อนะครับมูตัวแม่และหมู่ขั้นเทพจะลักลาไปก่อนนะครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาน